ผาดโผนรถปิกอัพได้ถังและมอเตอร์ไซค์ได้ถัง แล้วใจ

ถ้าใจคุณไม่เกินร้อยไม่พร้อมที่จะตกหรืออะไรเงี้ย

มีแค่แผ่นเหล็กกับพื้นปูนเนี่ยรองรับเราแค่นั้นอะ

เปิดดูเลย search รถไถถังมีให้ดู

เพราะว่าอย่างอย่างเราแสดงแต่ละแต่ละ

การโชว์ไม่เหมือนกันลีลาไม่เหมือนกัน
อย่างอย่างเราก็โชว์ลีลา

เพราะว่าการขี่รถเนี่ยเรามองเห็นทุกคนเลย

เหลืออยู่แค่สองหรือสามคณะ
ก่อนหน้านี้หาดูได้ตามงานวัดทั่วไปเลย

แต่เดี๋ยวนี้มันคือหาดูได้ยาก
เขาเลิกกิจการกันหมดแล้ว

แล้วก็ยืนยงวานิชอีกเจ้านึง
เป็นญาติพี่น้องกันอีกสองถังแค่นั้นเอง

ถามว่าค่าหมดแรงก็ก็พอพอจริงๆ
ถามว่าสืบทอดต่อแล้วแล้วมันได้อะไร

แต่ว่าเราก็คงไม่ให้ลูกสืบฐานต่อ

ถอดเสื้อใส่เสื้อแล้วแต่ปล่อยมือ

ต้องมาดูของจริง ต้องมาดูของจริงเลย

แล้วขี่กันเล่นใหญ่กันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม

เจอที่ไหนมาดูของจริง ตามมาดูได้

เราบอกเทคนิคได้ฝึกมันไม่ยาก
แต่อาศัยอย่างเดียวเลยว่า
คนที่จะมาฝึกมามาลองขับอะ

ใจคุณไม่เกินร้อยไม่พร้อมที่จะ ตก

แต่เป็นแล้วเนี่ยตกเยอะก็ลื่น
ลื่นบ้างอะไรเงี้ย บางที

บางครั้งที่ว่าตกมาหน้าฟาด

ประมาณอาทิตย์นึงก็ไปงานต่อไปก็เริ่ม

อาศัยด้วยความเสี่ยงตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รถไต่ถังไม่มีอะไร safe ครับ

มันไม่เหมือนตอนนี้อะมันมันพูดยากมากเลยอะ

รอบที่หยุดที่ผ่านมาเนี้ยรอบสามรอบสอง

แล้ว ผมไม่ได้ขับเลยสองปีแล้ว

มีแต่คนกลัวทุกคนคนรอบข้างผมกลัวหมด

ถามเราเหมือนกลายเป็นเรากดดันเลย

แต่ว่ากลัวไหม นิด

เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเราคือเอ้าไป

สำหรับผมบัตร ห้าสิบ บาท คุณขึ้นมาดูเนี่ย
ทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถปิกอัพสองอย่าง

ถ้าเจอรถไถถังที่ไหนก็ฝากด้วยครับพี่
เพราะถามว่าอีกหน่อย

แล้วก็จะมีอีกถังหนึ่งอยู่ทางอีสานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะเป็นจะมีหน่วยงานถังเล็กๆอยู่สองหน่วย

ดูได้หมดเป็นสิ่งที่หาดูยากแล้วหาดูยาก

อยากให้แบบเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันมากกว่าครับ
พร้อมถังสั่นไปด้วยกันเลย